นี้จอแจ๊ริมจอของเรานะคะจะพาไปดูหนุ่มหล่อ

รู้เราจะโฟกัสตรงไหนดีนะคะ

หรือยังไงนะคะไปดูเลยค่ะกับช่วง

กักตัวอยู่บ้านก็อาจจะหม่ำเยอะกินแยะไปหน่อย
งานนี้ต้องหันมาออกกำลังกายกันบ้างแล้วนะคะ
มามาออกมาขยับร่างกายกับหนุ่มนิววงศกรกันหน่อย
ที่ผ่านมาก็เห็นเอ็กเซอร์ไซด์ปั้นกล้ามลิ้นหุ่นแบบฝด
ล่าสุดไม่อยากเก็บเคล็ดลับหุ่นแซ่บสุขภาพดีไว้คนเดียว

แชร์คลิปแชร์ท่าออกกำลังกายให้แฟนคลับได้ลองทำตาม
แต่แต่แต่แต่ไม่รู้จะโฟกัสที่ไหนดี

หรือว่าหุ่นลีนขาวของหนุ่มนิวดีนะคะเนี่ย
เฮ้ย อิจฉาแฟนสาวนาวที่ชนะเหลือเกิน
มีหนุ่มรักสุขภาพแบบนี้อยู่ข้างกาย
ถึงว่าสาวนาวถึงได้หุ่นเป๊ะตลอดตลอด
แหมก็เทรนเนอร์ดีๆแบบคนนี้นี่เองค่ะ

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าจอแจ๊ริมจอเป็นเสียงใคร

เวลานางลงท้ายมันแห้งของนางตลอด